คุณผู้ชมเห็นข่าวเปล่าที่เขาแชร์กันบอกว่า

ใครบอกก็ต้องเตือนบอกให้ดื่มน้ำเยอะนะ

แต่ดื่มมากไปมันเป็นพิษนะ
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้ เรื่องแรกที่ต้องรู้
ครับอันนี้สำหรับชาวนาเลยหลังจากที่ครม.อนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าวปี หกห้าหกหก วงเงินกว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทในจำนวนนี้ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเป็นเงินช่วยเหลือเกษตรกร แปดแสน รายครับสำหรับช่วยลดต้นทุนเพาะปลูกไร่ละ หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือเป็นเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน
ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร

โอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะครับ

โดยการโอนนั้นจะโอนเข้าบัญชีทุกเจ็ดวัน
แบ่งจ่ายทั้งหมดเป็น สามสิบสาม งวด

เกษตรกรสามารถไปตรวจสอบรายชื่อได้

ต้องดื่มให้พอดีกับความต้องการของร่างกาย
ถ้าดื่มมากเกินไปเนี่ยมันเสี่ยงนะคุณผู้ชมเสี่ยง
ภาวะน้ำเป็นพิษอันตรายถึงชีวิตอะ ซึ่งปริมาณน้ำที่เหมาะสมแต่ละวันครับ
เด็กอายุ สี่ถึงแปด ขวบให้ดื่ม ห้า แก้ว

ดื่มสิบเก้า เอ่อ สิบสาม แก้วครับ

มันจะเกิดภาวะน้ำเกินหรือภาวะน้ำ
เป็นพิษเพราะน้ำมันจะไปเจือจางแร่ธาตุโซเดียม
ทำให้สมดุลน้ำในเซลล์เสียหาย
บวมน้ำหรือคั่งอาจจะมีปวดศีรษะ
คลื่นไส้อาเจียนเป็นตะคริว

หนักสุดเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้นะ
นี่แหละครับอะไรที่มันน้อยไปหรือมากไป
บางทีมันเป็นพิษต่อร่างกายนะครับ
แล้วก็มีเรื่องที่เขาแชร์กันในโซเชียลเยอะเหลือเกิน
ก่อนจะสอดบัตรเข้าทำธุรกรรม
ป้องกันการเกิดสกิมเมอร์ของมิจฉาชีพ
เรื่องนี้ต้องย้ำกันคุณผู้ชมว่า
ปลอมครับเป็นข่าวปลอมเป็นเฟคนิวส์
อย่าหลงเชื่อหรืออย่าแชร์เลยนะ
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาชี้แจงว่า
เรื่องนี้มีการแชร์กันมาหลายปีแล้วก็แชร์วนไปซ้ำไป
ธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่าการกดแคนเซิลสองครั้ง
ก่อนจะสอดบัตรไม่ได้มีผลต่อการเพิ่มการรักษา
ดังนั้นก่อนจะสอดบัตร สิ่งที่ต้องทำคือให้สังเกตช่องสอดบัตร
และแป้นกดว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกไปหรือเปล่า
มีอะไรครอบทับไว้หรือเปล่านะ
อันนี้แหละเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดครับ